เรื่องของอากาศที่มันร้อนจัดนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของความเป็นฮิสโตรก
คนที่มีโรคประจำตัวมันก็จะส่งผลมากเป็นปกติเลยเพราะว่าคืออากาศร้อนขนาดนี้
ถ้าเราอยู่กลางแจ้งนานพ่อค้าคนนี้ค่ะเขาบอกเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆเขาวูบแล้วพอวูบปุ๊บมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

แล้วคือบอกเลยว่าภาพมันน่ากลัวจริงๆคือจังหวะที่เขาวูบไปรถเขาเริ่มเซเซ
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาลองดูสักทีพอเซเสร็จจังหวะตรงถนน
นเส้นนี้มันเป็นลักษณะเหมือนทางโค้งแล้วพอโค้งเสร็จมันเป็นโค้งแบบขึ้นสะพาน
เขาพุ่งชนตรงนั้นน่ะตรงขอบสะพานอะ แบรีเออร์ ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตตรงนั้นนะคะ
ถามว่าพลเมืองดีอันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เราต้องขอชื่นชม
ริงเขามากันสองคนขับรถตามหลังมีกล้องหน้ารถ
ผู้หญิงที่วิ่งลงไปกลางถนนแล้วไปช่วยผู้ชายคนนี้เธอเป็นพยาบาลด้วยนะคะ
คือคนเนี่ยชื่นชมเธอกันมากเลยทีเดียวค่ะ
และผู้เสียชีวิตนะคะคือนายอัครพงศ์ปรานีนิตอายุห้าสิบเจ็ดปี
อย่างที่ขวัญบอกว่าท่านเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่งอยู่ในตลาดน้ำอำภาวา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่บนถนนสมุทรสงครามบางแพร
เป็นฝั่งทางที่จะไปอำภาวานั่นแหละค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันจะเห็นได้ไหมว่ามันเป็นลักษณะเหมือนทางโค้ง

มันก็เลยไปกระแทกจนทำให้เขามีแผลที่บริเวณหัวเนี่ยชะกันเลย
มีแผลที่บริเวณหน้าอกและแขนซ้ายด้วย
จังหวะที่รถค่ะคันนี้ซึ่งมีกล้องหน้ารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
ขับตามหลังมาพอดีเขาก็เลยจอดจอดเสร็จคนที่วิ่งลงไปค่ะ
เป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณพิไลลักษณ์แสนมีสุข
เธอเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ส่วนคนขับรถคือแฟนนุ่มของเธอ
เป็นทหารนะคะจากจังหวัดสระบุรีชื่อว่าสิบเอกสุภกฤษวัฒนศิลป์
ขอชื่นชมทั้งสองคนนะคะลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
โดยทางด้านของคุณพิไลลักษณ์ที่เป็นพยาบาลสาว
บอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ต่อหน้าต่อตา
ตกใจมากแต่ความมีสัญชาติยานในความเป็นพยาบาลของเธอ
เห็นแบบนี้สิ่งแรกคือต้องลงไปช่วย
เธอบอกว่าเธอพยายามจะเข้าไปปั๊มหัวใจคนเจ็บ
เห็นแล้วว่าคนเจ็บมีเลือดไหลออกมามาก
ปั๊มอยู่สิบนาทีค่ะปั๊มหัวใจ
รอรถกู้ชีพมาแต่เขาเสียชีวิตนะคะ
แต่เธอช่วยอย่างสุดความสามารถแล้ว
ก็แสดงความเสียใจกับทางด้านของครอบครัวด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามันอาจจะอากาศร้อนมากจริง

ทำงานหนักจนเหนื่อยด้วยหรือเปล่าวูบไปเลยค่ะ
อาการวูบน่ากลัวนะเพราะมันไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะวูบไปเมื่อไหร่